แชร์ว่อนตำรวจล็อกคอหนุ่มขึ้นรถจับตรวจฉี่
อุบลรัชธานีตอนแรกในเหตุการณ์เราดูไม่รู้หรอก
แต่ดูเป็นชายชะกันสามคนเข้ามาล็อกผู้ชายคนนี้ถึงบ้านเลย
เฮ้ยไปไปตรวจปัสสาวะไปตรวจฉี่แบบนี้ฮะ
หนูโทรไปถามแล้วเขาไม่ให้จับขึ้นนะ

เอาต่อยได้ยังไง
ต่อยได้ยังไงอะโทรบอกแล้วโทรบอกแล้วเดี๋ยวตำรวจในพื้นที่ก็มา
ไม่ได้อย่าเข้ารถเขาไม่ให้ขึ้น

โทรบอกพ่อใหม่เลย ขัดขืนจับกุมข้อหาด้วยไป

ยังไม่รู้เลยว่าผิดหรือไม่ผิดมาจับเรื่องอะไร ยังไม่
มีหลักฐานเลย ยังไม่มีหลักฐานว่าผิดอะไรเลย จับขึ้นได้ยังไง แล้วคุณจับขึ้นรถได้ยังไงในเมื่อยังไม่มี
อย่างแรกเลยจะบอกคุณผู้ชมให้ดูข่าวนี้ให้จบ นะครับ ค่ะ
อย่าเพิ่งตัดสินตั้งแต่เห็นภาพตอนแรก
เอารุนแรงไหมก่อน
รุนแรงไหมก่อน เสพยาไหมก่อน แล้วเดี๋ยวสุดท้าย
เหมาะสมไม่เหมาะสมว่ากันอีกที นี่เป็นคลิปที่ตำรวจพยายามบังคับดึงดึงล็อก
พาผู้ชายคนนี้ขึ้นรถกระบะสีดำสี่ประตูให้ได้เนี่ยคันนี้
จับใส่กุญแจมือด้วยแล้วเสียงผู้หญิงก็เสียงของเมียคนนั้นอะ
ผู้ชายที่ถูกล็อกอะถ่ายคลิปถ่ายคลิปกลัวสามีจะไม่ปลอดภัยไงนะ
ฝ่ายสามีพยายามตะโกนบอกแจ้งตำรวจแจ้งตำรวจจนเกิดการโต้เถียงกัน
มีชาวบ้านมามุงดูเพียบเลยก็เสียงดังขนาดนี้นะ
นางสาวไอลาดาอายุสามสิบครับเป็นภรรยาของนายอนุวัฒน์อายุยี่สิบเจ็ด
ผู้ชายที่ถูกจับในคลิปเล่าบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นเช้าวันที่สามสิบ
พฤศจิกายนที่ผ่านมาผู้ชายสามคนขับรถกระบะสี่ประตูสีดำเข้ามาในบ้าน
ปรีเลยไม่พูดพร่ำทำเพลงปรีเข้ามาไอ้หมาแม่ลูกอ่อนที่เลี้ยงไว้
มันก็จะวิ่งไปกัดสามีก็วิ่งไปจับหมาไว้แต่ไปวิ่งไปจับหมา
แต่แต่ สามี ถูกจับ จับโดยใครอะสามคนนั้นเข้ามาล็อกเลยใส่ กุญแจมือ ฟันซับ ก็ให้ก็คือก็คือ ตอน แรกพวกหนูก็คิดว่าเป็น ทีนี้เปิดประตูลงมาสาม คนก็
นะแล้วต่อยซ้ำมีหนึ่งคนโชว์บัตรตำรวจปราบปรามยาเสพติด
ออกมาให้ดู บอกว่าสามีของคุณนี่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดนะ
จึงเข้าตรวจสอบ นะฮะแล้วห้ามถ่ายภาพ อ้างกฎหมาย พี ดี พี เอ
ข่มขู่ว่ามีความผิดปรับสามล้านแต่ไม่ได้สนใจเพราะต้องการถ่ายคลิปไว้เป็นหลักฐาน
ทำให้เกิดการโต้เถียงกันครับแล้วก็สามีเนี่ยก็ถูกพาตัวไปโรงพัก

ม่วงเรื่องจะเป็นอย่างหนึ่งถ้าไม่ม่วงเนี่ยก็เป็นอีกอย่างหนึ่งเลยนะ

สามีเสพยาครับแต่เมียก็ยังบอกว่าก็ไม่เห็นต้องทำรุนแรงขนาดนี้เนี่ย

คุณผู้ชมว่ายังไง
เส้นเรื่องกำลังเริ่มเปลี่ยนคุณผู้ชม
หลังเกิดเหตุส่งคลิปนะครับให้คนในครอบครัวดู
นะเอาภาพนี้ไปลงโลกออนไลน์ครับ
มันอาจจะชนละมุนก่อนเขาก็เลยไม่ได้แจ้งอะไรแบบนี้หรือเปล่า
แต่เขาไม่สมควรที่จะมาฉุดกระชากแฟนหนู

เข้ารถแบบนั้นโดยที่ไม่แจ้งว่าเขามาเพื่ออะไร

แล้วทำไมไม่ถามแฟนหนูว่าเขาวิ่งออกมาทำไม

ไม่ใช่ว่าเราจะไม่ยอมรับนะคะว่าทางแฟนไม่ผิด
ทางแฟนผิดค่ะ ผิด
แต่ว่าเขาต้อง ตรวจก่อน
เขาต้องตรวจก่อนนะคะตรวจตรวจปัสสาวะก่อน
แฟนหนูยอมรับค่ะว่าเสพ อืม
ยอมรับว่าเสพ จากการตรวจสอบนะครับผู้ชายทั้งสามคน
ในคลิปเป็นตำรวจสพเมืองอุบลรัชธานีจริงฮะ
หลังสืบทราบว่านายอนุวัฒน์มีส่วนเกี่ยวข้องกับยาเสพติด
จึงเข้าตรวจสอบแต่นายอนุวัฒน์วิ่งหนี
จะวิ่งหนีไงนะฮะก็เลยต้องคุมตัวไว้
และตอนนี้จะส่งตัวฟ้องศาลครับ